วงการบันเทิงสูญเสียอีกหนึ่งคนบุคลากรคุณภาพนะ
ก็คือคุณอาพนมนพพรนั่นเองค่ะ
ท่านเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
คุณอาพนมนพรนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงลาสาวแม่กลอง
แล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณอาพนมหายหน้าหายตาไปรักษาตัว
เพราะว่าอาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะฮะ
ส่งผลให้อาเป็นอำมพลึกเดินไม่ได้อยู่หลายเดือนค่ะ
ผลงานของคุณอาพนมนพรมีมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงผลงานละคร
แล้วก็ภาพยนตร์อีกหลายต่อหลายเรื่อง
คุณอาพนมเปิดค่ายเพลงด้วยนะคะใช้ชื่อว่านพพรซินเวอร์โกค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคุณแมงปอชนทิชาคุณออนอรดีและอีกหลายต่อหลายคน
นอกจากนี้ก็ยังมีการผลิตละครโทรทัศน์ให้กับทางวิกหมอชิดด้วยค่ะ
ซึ่งร่างของคุณอานะคะก็จะอยู่ที่วัดบางรักน้อยจังหวัดนนทบุรี
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพถึงวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นี้
แล้วก็จะมีการจัดพิธีชาปนกิจวันที่สิบแปดที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนะคะก็ติดตามค่ะเดี๋ยวพี่แจ๊กกะลินก็จะไปพรุ่งนี้นะคะ

ใช่ค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากแฟนๆของคุณอาก็แล้วกันนะคะ